คุณผู้ชมรออยู่แน่เลยตอนที่คุณบุ๊คเขาโปรยไปตอนแรก
บอกเฮ้ยไอ้เส้นที่พี่คนนั้นเขาไปซื้อโทรศัพท์แล้วมันมีเงินซ่อนอยู่ในนั้น
เงินไม่พอค่ะเฮียค่ะเฮียจะไปซื้อโทรศัพท์
บอกอ้าวโทรศัพท์ต้องสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเฮียมีเงินสดมาพันเดียว
เอ้าแล้วเงินไม่พอเฮียทำยังไงต่อดูค่ะ
มันคือเข็มขัดธรรมดานะเฮียเปิดแล้วนะคะ เอ้ย โอเคมันมีอะไรนะคะเฮีย โอ้โห มีเป็นตับเลยสุดนี่หมื่นไหมคะถึงหมื่นไหมคะ อ๋อ อ๋อ มีอยู่แค่สี่พัน มันใส่ได้แค่นี้ เ พราะว่าถ้าซ้อนเกินกว่านี้แล้วมันจะตุง สังเกตได้ง่าย อ๋อ
โอ้โหเฮีย เฮียเอาแบงค์พันมาแบงค์เดียวเฮียจะซื้อโทรศัพท์ตั้งห้าพันได้ยังไงครับ
แม่ค้าก็ถามเฮียบอกไม่ต้องห่วงหนู นี่เฮียมี
เฮียจากไหน เฮียมีเฮียมีเข็มขัดคือแม่ค้างง
งนะ งงเหมือนกันดิฉันก็งง
เออแม่ค้างงบอกว่าเฮียเฮียจะแก้ผ้าเหรอเฮียจะถอนเกงเหรอเฮียเอาเข็มขัดขึ้นมา
แล้วงงไงตรงที่ว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับเข็มขัดเขางงตรงนี้ก่อน
พัน บาท รวมแบงค์พันทั้งสิ้น ห้า แบงค์คือ ห้าพัน บาท
ห้าพันบาทซ่อนไปได้แล้วพับแบบโอ้คุณดูวิธีการพับเนียนกริ๊บเลยนะคะ
ซ่อนอยู่ในเข็มขัดนี่คือเข็มขัดจริง
ทีนี้เจ้าของร้านขายมือถือเขาก็เลยแซวเฮียตอนนั้นแหละ
เฮียนี่ซ่อนเงินเมียเหรอคะเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปถ่ายหน้าเฮียเขาเดี๋ยวเมียเขาเห็น
ปรากฏเฮียบอกไม่ใช่คือเฮียใส่ไว้แบบนี้กลัวโจรจะปล้น
แล้วเฮียคุยต่อนะคุยวัวต่อนี่นี่เฮียบอกให้นะ

มีสีมีสีดำเนี่ยเส้นนี้แหละ
มีสีน้ำเงินเฮียก็มีสีน้ำตาลเฮียก็มี

ก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเข็มขัดตามการแต่งตัวในแต่ละวันไงคุณ

เฮียบอกว่านี่เพราะอะไรกลัวโจรจะป้น
เดี๋ยววันหนึ่งเกิดโดนโจรป้นแล้วตกรถตกรา

แกบอกว่าถ้ากระเป๋าแกหาย
โจรคว้ากระเป๋าแกไป
แต่ไม่มีใครจะกล้ามาคว้าเข็มขัดเฮียหรอก
เฮียก็เลยจะมีเงินสำรองอยู่ในนั้น
ไม่แล้วตอนนี้เฮียเขาจะว่าเราไหมล่ะเรามาออกข่าวขนาดนี้
เจ้าของร้านโทรศัพท์มือถือเขาขอเฮียแล้ว

เฮียบอกป่านนี้เขารู้กันทั้งประเทศแล้วหนูเอ้ย
ข่าวเที่ยงไทยรัฐเอามาออกแบบนี้นะคะ

ชื่อร้านที่เป็นร้านโทรศัพท์มือถือโลบโมบาย

ก็เล่าว่าจริงรู้จักสนิทกับเฮียแกนั่นแหละ
เพราะว่าเป็นลูกค้าขาประจำ

พอตอนปลดเข็มขัดมาทุกคนงงกันหมดเลย

ว ในในในเข็มขัดเส้นนั้นนะครับมีเงินอยู่เท่าไหร่ พัน ถอดเข็มขัดทำไมอะอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าขออนุญาตนะแล้วเขาก็เอาเข็มขัดวางบนตู้แล้วเขาก็รูดซิปออกมา ก็เลยก็เลยเห็นนะคะว่าอ๋ออันนี้เป็นที่ซ่อนซ่อนเงินของ
แล้วเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขามีอยู่สามเส้นนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้า
แล้วก็ขำอะนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยมีลูกค้าเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้ด้วยว่าเก็บเงินแบบนี้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเก็บไว้หลังโทรศัพท์บ้างอะไรเงี้ยค่ะกลัวกระเป๋าเงินหายแล้วก็เลยบอกว่ามีเข็มขัดดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวพอขึ้นรถ

ป๋าตังค์แล้วจะได้มีเงินสำรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ซ่อนเมียใช่ไหม ก็ก็ถาม

ว่ากุ้มกิ่มกุ้มกิ่มเหมือนกันประมาณว่าเอออะไรนะก็เขายังไม่รู้นะที่บ้านไม่รู้นะ อ่า

คุณมนุษย์สามีมีวิธีการในการซ่อนเงิน

แล้วพอไปดูชื่อตำแหน่งของเขาคือ
เข็มขัดซ่อนเงินขณะเดินทาง
คุณเจตนาเขาดีเวลาไปเมืองนอกเมืองนาไง
จะเจอมิจฉาชีพเอาเข็มเอา เงินใส่ไว้ใน เข็มขัด จริงเห รอ ไม่

เชื่อไหมคุณผู้ชมเส้นไม่ถึงร้อย

เส้นไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบแปดสิบกว่าบาทก็มี

คุณไม่ต้องใช้เข็มขัดแบรนด์ราคาแพงแล้วนะ

แพงกว่าแบรนด์เขามีเงินอยู่

แต่ทีนี้เขาขายกันในพวกแอปต่าง
แบบช็อปออนไลน์ทั่วไปเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอเห็นแบบนี้แล้วอะ

สรุปว่าถ้า คุณภรรยาจะเช็คนะว่า

นี่ทุกคนกลับไปเช็คเข็มขัดที่บ้านหมดแล้ว นะเออ
แต่เขาบอกว่ามนุษย์ภรรยาจะมีเซนต์ใช่ไหม?

พบทบผู้บังคับบัญชาที่บ้านรู้หมดแล้ว